คุณผู้ชมคะจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีการแถลงความคืบหน้า
เกี่ยวกับอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีออกมานะคะ
แต่ว่าในวันนี้ยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการออกมาเลยนะคะ
ซึ่งก็มีกระแสข่าวมาว่าคุณปอทฤษฎีถูกปั๊มหัวใจอีกแล้วค่ะคุณ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงปฏิกิริยาของคุณโบแวนด้าภรรยาของคุณปอ
หลังจากที่มีอาการเหมือนคนร้องไห้แล้วก็คล้ายจะเป็นลม
หลังจากที่ออกมาจากที่คุยกับคุณหมอทีมแพทย์
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ออกประกาศความคืบหน้าอาการล่าสุดของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีเป็นฉบับที่ สิบหก
ว่าอาการโดยรวมยังคงทรงตัว
ซึ่งขณะนี้ให้การรักษาด้วยยากระตุ้นจุลชีพ
และใส่สายระบายลมในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
ส่วนบริเวณกระเพาะอาหารและลำไส้ที่มีเลือดออกบางส่วน
จำเป็นต้องได้รับเกล็ดเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ
และถึงแม้ขณะนี้ผู้ป่วยจะรู้สึกตัวและสามารถสื่อสารโดยใช้ภาษากายเป็นระยะ
จากการพูดคุยกับอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของปอทฤษฎีเผยว่า
อาการโดยรวมของวันนี้ไม่แตกต่างจากเมื่อวาน
ซึ่งทีมแพทย์ได้ให้ยานอนหลับเพื่อให้ปอพักผ่อนอย่างเต็มที่
และยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ได้มีการขยับร่างกายของปอ
เพื่อไม่ให้เกิดการกดทับและจัดให้ร่างกายอยู่ในท่าที่สบายที่สุดค่ะ
ฝากภรรยาสาวโบแวนด้าที่มีอาการร้องไห้และคล้ายจะเป็นลม
หลังจากพูดคุยกับแพทย์โดยมีพี่สาวคอยประคองอยู่นั้น
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีอาการดังกล่าวออกมาให้ได้เห็น
เช่นเดียวกับน้องชายคนเล็กของบ้านปินชวนันสหวง
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเพียงสั้น

แต่จากการสังเกตอาการภายนอกโดยรวมก็ไม่แตกต่างจากทุกวันที่ผ่านมา
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าวันนี้มีการปั๊มหัวใจปอทฤษฎีนั้น

อยากให้รอฟังจากประกาศของทีมแพทย์ที่จะให้ข้อมูลได้ถูกต้องที่สุดค่ะ อันนี้ยังยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ได้คุยกับคุณหมอเขาเลยเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ก็หลับ
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เพื่อนบ้านของอาน้ำอ้อยเดินทางมารับดอกไม้จันทร์
ที่ครอบครัวสหวงเตรียมไว้เพื่อนำไปถวายพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระสังฆราชณวัดเทพศิรินทราวาส
ซึ่งทางครอบครัวได้ร่วมกันอธิษฐานจิต
เพราะเชื่อว่าเป็นกุศลที่จะทำให้ปอหายดีขึ้นในเร็ววันค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวของโบแวนด้า

กับอิริยบทน่ารักขณะไปเที่ยว
โดยไม่มีข้อความบรรยายเหตุการณ์หรือความรู้สึกใด

มีแจ้งมาจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
ถึงความคืบหน้าการป่วยของคุณปอทฤษฎี
ว่าปอดมีอาการอักเสบด้านขวาเพิ่มมากขึ้น
รวมไปถึงมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนที่ปอดเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งทางทีมแพทย์จึงต้องมีการให้ยาต้านจุลชีพเพิ่มด้วย
ใช่แล้วค่ะส่วนความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎี
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ

จากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีฉบับที่สิบเจ็ดค่ะแล้วค่ะ